ระแวงเมียว่าจะมีกิ๊กว่าจะมีชู้
คือตอนเย็นผัวโทรตามเมียโทรหาเมีย

และทีนี้ผัวก็กลัวว่าภรรยาว่าเมียจะไปอยู่กับชู้
พอเมียกลับมาบ้านนะผัวถามประโยคแรกเลย

เมียตอบกลับแบบนี้บอกว่าถ้าพูดแบบนี้จะไม่คุยด้วยแล้ว
ผัวเอามีดมาแทงภรรยาทันที

และนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดตอนไหนรู้ไหมฮะ
ตอนลูกสาวของฝ่ายหญิงเนี่ย
ลูกสาวแท้นะแล้วก็เป็นลูกเลี้ยงของฝ่ายชายเนี่ย
วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
เพราะเหตุการณ์การแทงกันครั้งนี้
แทงกันต่อหน้าเด็กสามคน

ใช่ฮะลูกสาวผู้เสียชีวิตคือลูกสาวคนโตของฝ่ายหญิง
วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน

หรือว่าซอยชุมชนดาราฉายหนึ่งเขตสวนหลวงกรุงเทพมนครนะครับ
ลูกสาวอายุสิบสี่วิ่งมาขอความช่วยเหลือ
ขอให้เข้าไปดูนางสาวสุรีวันอายุ ยี่สิบแปด ปี

หลังจากถูกนายสมปองอายุสี่สิบปีสามีใหม่ของแม่
ใช้มีดปลายแหลมแทงจนเสียชีวิตต่อหน้าลูกนะครับ
ขณะที่กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะฮะบันทึกเหตุการณ์ขณะที่เพื่อนบ้านก็ออกมามุงดูเหตุการณ์นะฮะก่อนจะรีบแจ้งตำรวจ
พระขนงให้เข้ามาตรวจสอบเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาตามกล้องวงจรปิดแล้วครับ
ประมาณสี่ทุ่มกว่าของวันที่สิบห้าสิงหาคมเมื่อคืนนี้
หลังเกิดเหตุตำรวจก็มาจุดเกิดเหตุนะครับ
สามารถคุมตัวนายสมปองได้พร้อมกับของกลาง
คือมีดปลายแหลมความยาวหนึ่งฟุต
ผู้ก่อเหตุนั่งสงบแบบนี้ไม่ได้ขัดขืน

ส่วนแพทย์นิติเวศโรงพยาบาลจุลาลงกร
ตรวจสอบร่างของนางสาวสุรีวัล
พบว่าถูกแทงใต้รักแร้ด้านซ้ายหนึ่งแผล
สภาพศพนอนหงายจมกองเลือดนะครับ
สอบปากคำนายสมปองให้การว่าแต่งงานกับนางสาวสุรีวันมาสิบปีแล้ว
แต่ระยะหลังระแวงว่าเมียจะคบหากับชายอื่น

ในวันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้ตัวเขาเองกลับมาบ้านแล้วไม่เจอเมีย
ก็เลยโทรหาส่งข้อความไลน์หา
แต่ว่าเมียไม่รับสายไม่ตอบกลับไลน์
ทำให้ตัวเขาร้อนใจซื้อเหล้ามานั่งดื่มย้อมใจหนึ่งแบน
และเมื่อเมียกลับมาถึงบ้านฮะเขาถามประโยคแรกเลย
ไปนอนกับผู้ชายมาใช่ไหม
เมียตอบกลับแบบนี้ครับบอกว่าถ้าพูดแบบนี้จะไม่อยู่ด้วยแล้ว
เท่านั้นแหละคุณตอนที่เมียพยายามจะเก็บข้าวของ
ตัวเขาบอกเขาบันดาลโทษะใช้มีดแทงเมียไปหนึ่งครั้ง
แต่หลังก่อเหตุเสร็จนะคุณสำนึกผิดฮะ โผล่เข้าไปกอดเมีย ค่ะ
แต่เมียไม่มีลมหายใจแล้วนะครับ

ทำไมมันอะไรนะ ก็คือเหมือนเขามีคนอื่น เป็นแฟนหรือเป็นเมียเรา นี่เป็นแฟนหรือเป็นเมียเรา อะไร เป็น
มีลูกด้วยกันป่ะ กี่คนละ มี
ก็รวมสามคน ครับ สามคนเหรอ อ้าวเรารู้ได้ไงว่าเขามีผู้ชาย
ก็คือกิจกรรม ครับ เหรอ

ยังไม่ได้เห็นผนังของเขาแค่รู้ราคาราคา คือสำนึกผิดก็สายไปแล้วไงพี่บุ๊คเมียตายไปแล้ว
แล้วพอตำรวจถามว่าแล้วมีหลักฐานเหรอ

เพราะว่ามีลูกติดเมียหนึ่งคน
แล้วก็ลูกของเขากับเมียคนนี้อีกสองคนนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ครับ
คุยกับนายเอกลักษณ์นาชวีอายุสามสิบเก้าปี

วิ่งกรีดร้องออกมาขอความช่วยเหลือ
บอกว่าพ่อแทงแม่พ่อแทงแม่ช่วยด้วย
เขาจึงเรียกรุ่นน้องที่เคยทำงานกู้ภัยเข้าไปช่วย
เมื่อไปถึงนะครับก็พบว่าผู้ก่อเหตุกอดร่างภรรยาตนเองอยู่
รุ่นน้องจึงเข้าไปปั๊มหัวใจแล้วก็แจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบครับ
นี่ตอนที่เข้าไปช่วยปั๊มหัวใจนะฮะ
ส่วนปมเหตุคาดว่ามาจากความเมาสุรานะคุณนะ
แต่จะมาจากสาเหตุที่เมียของผู้ก่อเหตุหนีไปคบชู้หรือไม่
ทางเจ้าของห้องเช่าบอกไม่รู้ไม่มั่นใจเลยนะฮะ
ผมตอบอย่างนี้ว่าไม่แน่ใจนะบางทีก็อาจเป็นได้พี่
เวลาภรรยากลับไม่ตรงตรงเวลาอย่างเงี้ยก็เริ่มแบบ
แล้วกับการที่เรากิน กินเบียร์ไปด้วยอะไรอย่างนี้มันก็พาคิดพาอะไร

ที่สังเกตคือเขาก็อยู่ด้วยกันดี

คือเขาเขา คู่นี้จริงอะพี่เขาเขารักครอบครัวมากนะ
ทางด้านของนายอนุสรจิเมฆอายุ สามสิบสี่ ปี
เป็นอดีตกู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือปั๊มหัวใจนางสาวสุรีวัน
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นก็คือรอหน่วยกู้ภัยตัวจริงมา
เขาก็พยายามปั๊มหัวใจของฝ่ายหญิงตลอดเลยนะครับ
แต่ว่าฝ่ายหญิงถูกแทงเข้าจุดสำคัญ
ทำให้ยื้อชีวิตไว้ไม่ไหวนะครับ
ส่วนปมเหตุก็คาดว่ามาจากความหึงหวง

สงสารเด็กทั้งสามคนลูกของทั้งคู่
ที่อยู่ในเหตุการณ์และเห็นเหตุการณ์ด้วยนะฮะ

ใช่ผมปั๊มประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าด้วยนะกว่ากู้ภัย
กว่ารถของกู้ชีพจะเข้ามา
เพราะว่าเขาไม่เข้ามาไม่ได้
รถน้ำท่วมก็ต้องเอากระบะออกไปรับกันเข้ามา

ปั๊มเรื่อยแล้วมันไม่มีคนสลับกับผมไง
มันก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับอะไรอย่างนี้
นี่คนที่พยายามไปยื้อชีวิตนะฮะ
ส่วนญาติของผู้ตายเปิดเผยนะครับว่า
ส่วนตัวไม่ได้พูดคุยกับหลานสาวและหลานเขยมากนัก
แต่ว่าหลานสาวคือผู้ตายจะทำอาชีพขายก๋วยเตี๋ยว
ส่วนตัวผู้ชายคนก่อเหตุทำงานรีสอร์ทครับ
ทั้งคู่ไม่เคยมาปรับทุกข์ก็ดูรักกันดีนะ
ตอนนี้รู้สึกสงสารหลานสาวอายุสิบสี่ปีหลานชายอายุสิบสาม
กับเด็กอายุเจ็ดขวบซึ่งต้องหาทางดูแลฟื้นฟูสภาพจิตใจให้ได้นะครับ
ขณะที่วันนี้นะฮะได้มีการรับศพนางสาวสุริวัล
บำเพ็ญกุศลที่วัดปากท่อซอยอ่อนนุษย์สามสิบห้ากรุงเทพ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
ขณะที่ญาติบางคนให้ข้อมูลว่าทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันตลอด
เคยตีกันมาถึงขั้นฟันหักเดี๋ยวดีเดี๋ยวเลิก
กันมาแบบนี้หลายครั้งเพราะฝ่ายชายขี้หึงมากนะครับ

ส่วนเรื่องของคดีนะครับตำรวจสนพระโขนงก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับนายสมปอง
แล้วก็จะส่งสารฝากขังในวันพรุ่งนี้นะครับ